ไปดูข่าวนี้ก่อนครับกลางดึกที่ผ่านมา

ชื่อเป็นการ์ตูนใช่ โอ้เรียบร้อย ไอ้หางหางนี่แหละครับที่ห่วง ขึ้นฝั่งแล้วใช่ไหม ครับ
เพราะประเทศเราเวลาโดนหางแล้วนะส่วนใหญ่เละนะครับ
แค่ห่างหางก็เละแล้วน้ำป่าเขาใหญ่ในตอนนี้หลากเข้าท่วมบ้าน
ของประชาชนแล้วนะครับที่ประชันตคาม
เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ถ่ายคลิปไปดูปริมาณน้ำฮะ อยู่ด้านล่างนะครับ บ้านเขาน้อยบ้านคุกกวดให้เตรียมย้ายของขึ้นสู่ที่สูงครับ ถ้าต้องการความช่วยเหลือ
นี่เจ้าหน้าที่เขาถ่ายจากบนเขาใหญ่นะ
เขาเห็นน้ำแบบนี้แล้วเขาเตือนไปยังพื้นที่ด้านล่าง
เจ้าหน้าที่โพสต์คลิปเตือนประชาชนครับ
ตะบนโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปลาจีนบุรี
ท่านเก็บของขึ้นที่สูงเลยนะ
ฝนมันตกหนักบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งไหน

ทำให้น้ำบนเขามันไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน
จุดแรกเนี่ยน้ำมันเข้าไปตรงไหน
ตรงน้ำตกทานทิพย์แล้วก็น้ำตกคลองช้างคลาน
เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดปลาจีนบุรี
มีน้ำป่าหลากเข้าไปสูงสองเมตรแล้วนะ

พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของบริเวณน้ำตก
บางคนเก็บทรัพย์สินไม่ทันคุณผู้ชมฮะ
แค่ไม้ไผ่ของร้านถูกลอยไป
พัดไปลอยไปกับกระแสน้ำ
ไม่ไปได้ยังไงแล้วไม้ไผ่เอาไหว
ดูความแรงของน้ำ โอ้แรงจริง
หลังจากนั้นปริมาณน้ำก็ไหลเข้าหมู่บ้านเลยครับ
เริ่มจากหมู่สิบสามหมู่เจ็ดหมู่สิบเอ็ดหมู่ห้าหมู่หนึ่ง
ตะบนโพงามประจันทคามนั่นแหละ
กู้ภัยนะครับเข้าพื้นที่กว่าเจ็ดสิบนาย

ขนย้ายสิ่งของค่ะนะฮะจากการพูดคุยครับ
ชาวบ้านที่ประสบอุทธกภัยเนี่ยเล่าบอกว่า
ทุ่มกว่าได้คุณนักข่าวเมื่อคืนนี้นะครับ
นอนอยู่บ้านลูกชายเห็นน้ำป่าหลากเข้าท่วมบ้าน

พอหันมาอีกทีครับคุณผู้ชมครับ
ข้าวของชิ้นเล็กชิ้นน้อยลอยไปกับกระแสน้ำแล้ว
คนที่ไม่เคยอยู่เชิงเขานะจะไม่เข้าใจ

เร็วเท่าพริบตาครับคุณผู้ชม

หันหลังเหลียวหลังไปนี่น้ำจากข้อข้อเท้าเนี่ย
ขึ้นเป็นข้อเข่าแล้วนะฮะมันเร็วขนาดนี้
ขณะที่กำนันพรเทพไกรสิง
กำนันตะบนโพงามเนี่ยระบุบอกว่า
สถานการณ์น้ำนะครับโดยเฉพาะน้ำป่ารอบนี้

แต่ก็ใช้เวลาไม่นานนะน้ำมันก็กลับสู่ภาวะปกติ
โดยคาดว่าปริมาณน้ำมันจะไหลผ่านหมู่บ้าน
ที่เป็นทางผ่านของน้ำแล้วไปลงไหนอะ

ใครที่รู้ว่าอยู่ในเส้นทางน้ำ
ท่านต้องฟังคำเตือนของทางราชการอย่างใกล้ชิดนะจ๊ะ
แต่ตัวท่านเองตัวกำนันเนี่ย

ไอ้หางมู่หลานเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะหางหางมันเนี่ย
อาจจะทำให้ฝนตกหนักตลอดทั้งวัน
แล้วปริมาณน้ำมันอาจจะมาอีก

คือเท่าที่เจอเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่มากที่สุด

ชาวประจันทคามชาวปลาจีนบุรี
เราส่งความห่วงยายไปแต่ท่านต้อง
คือเขาเตือนเดี๋ยวนี้มันแม่น
เตือนแล้วเชื่อ เออเตือนแล้วเชื่อเถอะเชื่อแล้วปฏิบัตินะครับอยากให้ท่านปลอดภัยครับ ความแม่นยำสูงมาก นะคะ